พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่เกาะเชจูที่เกาหลีใต้
นอกจากมีจุดเด่นเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามแล้ว
เขามีการนำพลังงานสะอาดมาผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างจริงจังด้วย
มีความน่าสนใจอย่างไรติดตามจากรายงานคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
แผงโซลาร์เซลล์และกังหันลมพบเห็นได้ง่ายบนเกาะเชจู
เกาะตากอากาศทางภาคใต้ของเกาหลีใต้
ที่นี่ให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานสะอาดผลิตกระแสไฟฟ้า
ขณะที่ภาครัฐก็ส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชน
ลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานสะอาด
ทั้งโซลาร์รูฟท็อปและกังหันลม
นอกจากจะมีไฟฟ้าไว้ใช้เองแล้ว
ส่วนที่เหลือยังสามารถขายเข้าสู่ระบบให้กับรัฐได้อีกด้วย
โดยระบบที่นำมาใช้บริหารจัดการการผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้า

ถือเป็นหัวใจสำคัญในการนำพลังงานทดแทนมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
ที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาเชื่อมโยงกับระบบไฟฟ้า
เพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการการผลิต
การส่งและการจ่ายกระแสไฟฟ้า
ในการผลิตของพลังงานทดแทน
ซึ่งมีข้อจำกัดแตกต่างกัน
พลังงานจากแสงแดดผลิตได้เฉพาะช่วงกลางวัน
หรือพลังงานจากลมที่ส่วนใหญ่จะผลิตได้เฉพาะช่วงกลางคืน
เพื่อให้การผลิตไฟฟ้าเพียงพอกับความต้องการใช้

อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยมลภาวะจากการผลิตไฟฟ้ากระแสหลัก
เพื่อรักษาธรรมชาติของเกาะเชจูไว้เพื่อการท่องเที่ยว

เตรียมนำระบบนี้มาทดลองใช้ในอนาคตเช่นกัน
ในประเทศไทยนี้เราก็มีการเดินในเรื่องนี้เหมือนกัน
ตามนโยบายของรัฐบาลต้องการที่จะดูสร้างเมืองอัจฉริยะ
แล้วก็จริงๆแล้วทางกระทรวงพลังงานก็ลงไปที่เกาะภูเก็ต
ซึ่งเล็กกว่าที่นี่สามเท่าตัวเนี่ย
ก็มีการดูว่าที่นี่มีการใช้ไฟเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนอุปกรณ์
เป็นขั้นตอนนี้ที่เราดำเนินการอยู่
ปัจจุบันสมาร์ทกริดของเกาหลีใต้ยังอยู่ในช่วงระหว่าง

โดยประชาชน สองพัน ครัวเรือนจาก หกพัน ครัวเรือน เข้าร่วม smart grid แล้ว
และเกาหลีใต้มีแผนที่จะขยายระบบไปทั่วประเทศภายในปี
ซึ่งระบบนี้จะสามารถตอบโจทย์การลดปริมาณการปลดปล่อย
ก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ สามสิบ
โดยสมาร์ทกริดยังมีประโยชน์ที่หลากหลาย
เช่นการตรวจสอบพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
โดยใช้ร่วมกับเครื่องไฟฟ้าที่ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์

และติดตั้งมิเตอร์แสดงผลการใช้พลังงาน
รวมไปถึงระบบรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสถานีชาร์จไฟฟ้ากระจายตัวอยู่ทั่วเกาะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน